ตรวจสอบอีกหนึ่งอุบัติเหตุขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์

กรณีที่รถบรรทุกสิบล้อขนน้ำมันมาเกือบสองหมื่นลิตรนะคะ

แล้วก็ทำให้น้ำมันนองพื้นเกิดไฟไหม้

ค่ะเพราะน้ำมันเยอะมากนะคะรถดับเพลิงหลายคันรวมถึงรถโฟมสารเคมี
ก็เข้ามาควบคุมเพลิงไหม้รถสิบล้อ
บรรทุกน้ำมันที่เกิดเสียหลักพลิกคว่ำ
บนถนนสายบึงแกลงอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ
ก็ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ริมถนนนั้นก็ยังพบรถจักรยานยนต์ที่ถูกไฟไหม้ด้วย
และใกล้กันก็พบศพชายที่ทราบชื่อภายหลัง
ก็คือนายสมชายอนรำเป็นคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
แล้วก็ยังมีศพอีกคนนึงก็คือเป็นผู้ชายเหมือนกัน
เป็นพนักงานประจำรถบรรทุกน้ำมันเสียชีวิตอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะคะ
ตรวจสอบผู้ที่เห็นเหตุการณ์เบื้องต้นก็ทราบว่า
คนขับรถเนี่ยนะคะขับรถบรรทุกน้ำมันมา หนึ่งหมื่นแปดพัน ลิตรมาจากชนบุรี
พอมาถึงที่เกิดเหตุยางล้อรถด้านหน้าซ้ายเกิดระเบิดค่ะ
ก็ทำให้รถเสียหลักหมุนคว่างพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมถนน
แล้วก็พลิกคว่ำหลายตลบจนน้ำมันหกเต็มพื้นจากนั้นก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา
ส่วนคนขับรถและพนักงานประจำรถที่มาด้วยกันก็กระเด็นออกนอกรถเสียชีวิตนะคะ
สำหรับถนนสายสามสี่สี่บ้านบึงแกลงนี้
เคยเกิดอุบัติเหตุสะเทือนขวัญมาแล้วเมื่อวันที่สองมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถตู้โดยสารสายกรุงเทพจันทบุรี
พุ่งข้ามเลนไปชนรถกระบะที่ขับสวนมาก็เกิดไฟลุกไหม้ท่วมเลย
ครั้งนั้นเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึงยี่สิบห้าคนนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้นบนถนนสายเดียวกัน